พาคุณผู้ชมยกมือขึ้นเลยค่ะ

หนุ่มนุกธนดลต้องบอกว่าเป็นคนเก่งคนดีมากค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะถือเลิกดีวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อย
เลิกดีขึ้นบ้านใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขจริงนะคะ
ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ของหนุ่มนุ๊กเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ
เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับครอบครัว
อันประกอบไปด้วยคุณแม่คุณพ่อ

เพราะว่าคุณนุ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยได้กลับบ้าน
ก็เลยอยากให้บ้านหลังนี้เป็นเหมือนสวรรค์ของเขา
ซึ่งช่วงที่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนช่วงเช้าค่ะ

ภาพแบบนี้แล้วฉันอบอุ่นเนาะ

ร่วมยินดีด้วย หลังจากเสร็จจากงานปุ๊บนะคะ

พร้อมกับพาชมบ้านนะคะบางส่วนค่ะ
ตอนนี้นะคะสร้างเสร็จกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ

เพราะว่าแม่ไปดูเลิกมานะคะ

กำลังขออยู่ค่ะแต่บ้านเลขที่
ในขอนแก่นที่น้องอยู่ตอนนี้นะคะ
อันนี้บ้านเลขที่ที่อยู่อันนี้คือหลังที่อยู่ประจำ

อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีเงินทองแห่ง
งรวยเย็นกายสบายใจที่สำคัญ
กำลังใจจากพี่สิงห์แล้วก็เพื่อนปลาย

แต่ว่าใดก็แล้วแต่บ้านเลขที่สวยนะ

ถือเลิกงามยามดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่

ฟังอีกครั้งนะคะฟังทันหรือเปล่าขวัญ
ขออีกทีใช่ไหมหกสิบแปดทับสี่หนึ่งนี่นะ

สวัสดงสวัสดีเจ้าของบ้านหลักส่องอยู่แต่หน้าบ้านเลขที่

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะพี่หญิงถือเลิกงามยามดี

หลังจากนั้นทำพิธีไหว้ครูเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ก่อนจะปิดท้ายด้วยการตั้งโต๊ะบวงสวง
คุณดูไหนหญิงทิติกา นี่ไง

ชิญ เขาแต่งตัวมาให้เกียรติอุ้ยมีนางรำด้วย คือจัดเต็มกว่าเจ้าของบ้านจัดเต็มกว่าเจ้าของบ้านเพื่อนแซวกันอยู่

คุณนุ้ยสุวีนาก็มาด้วย ถูกต้องค่ะในชุดแดงพี่นุ้ยสุวีนาแล้วก็ น้องฟิล์มนรินทิพย์พี่บิวกัลยาณีแล้วก็อีกมากมายค่ะ คุณบิวกัลยา
มาร่วมแสดงความยินดีก็เป็นแก๊งเพื่อนซีกันคุณผู้ชม
ซึ่งพี่ตั๊กกะแตนนี่นะก็นำอาหารมาเลี้ยงคนร่วมงานแล้ว
จัดของขวัญสุดพิเศษมาเตอร์ไพรส์เพื่อนรักด้วย
เห็นบอกเลยว่าถูกอกถูกใจเจ้าของบ้านแบบสุด
คุณดูเปิดรถมาเป็นโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านเอาให้เพื่อนนั่งเอกเขนกหน้าบ้านสบาย
แล้วคุณดูสิเจ้าของบ้านใส่เสื้อยืดกางเกงยืดสบาย

ใส่ชุดไทยมาเลยค่ะจิตรดามาเลยค่ะสีชมพูหวานหวานจะเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะพี่หญิงดีใจขนาดไหนจ้า ดูก็รู้ว่าเราเรา
ใช่เราอยู่เราอยู่บ้านหลังนี้มากกว่าเจ้าของบ้าน อันนี้เป็นชุดปกติธรรมดาธรรมดา

อยากจะให้เพื่อนเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ยังมีความสุขอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ให้บ้านหลังนี้มีแต่สิ่งดีให้หอบเงินหอบทองเข้าบ้านเต็มไปหมด
แบบมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น
วันนี้เนี่ยมาบ้านหญิงเอาเลขบ้านหญิงก็ได้ค่ะ
หรือว่าจะเป็นปากซอยก็ได้
ซอยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ

ปังไม่หยุดปังไม่อยู่แหมยืนเรียงยิ้มหวานกันขนาดนี้
ที่นอกจากพี่ไหว้พระทำบุญแล้ว

แปดแปดไง แปดแปดศูนย์ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวนะมองเป็นแปดแปดแปดเลยนะ

แปดแปดเออ แล้วแต่ก็แล้วแต่ขอบพระคุณเจ้าที่เจ้าทางบ้านพี่

หมดอีกเหรอ ทะเบียนรถเขาหกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด ให้อยู่ร่มเย็น
ปลอดภัยร่ำรวยนะคะ หนึ่งเจ็ดเนี่ย

เลขทะเบียนเมื่อกี้รถส่งของคุณผู้ชมแต่ใดก็อยู่หน้าบ้านไง

เก็บหมดเออ เป็นสถิติไป